นี้สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรมีการจัดสัมมนาขึ้นมานะคะ
เรื่องบทบาทหน้าที่ของสอสอ
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ
ก็ได้เปิดประชุมเกี่ยวกับเรื่องของการสัมมนาครั้งนี้ด้วยนะคะ

ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้งบประมาณการปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างของสอสอ
ดูเรื่องของการปฏิบัติตัวเป็นตัวอย่างก่อนละกันนะคะ
คุณชวนหลีกภัยได้พูดในช่วงหนึ่งของการเปิดสัมมนา
บอกว่าขอให้สอสอในฐานะผู้ออกกฎหมาย
เป็นตัวอย่างที่ดีของประชาชนด้วยการเคารพกติกาบ้านเมือง
เคารพกติกาในระบอบประชาธิปไตย
ทั้งที่ยอมรับว่าภาพลักษณ์ของสภาผู้แทนรัศดรที่ผ่านมา

ดังนั้นคุณชนบอกว่าอย่าทำให้ประชาชนเขาผิดหวัง
เพราะว่าสอสอที่มาจากการเลือกตั้งถือว่ามีความหมาย
ต้องทำการเมืองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เป็นประชาธิปไตยที่สุจริตยุติธรรม

แต่ต้องไม่ยอมรับกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เพราะการยอมรับในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
จะพาสภาผู้แทนราษฎรไปสู่ความมืดดำ
และพาประชาธิปไตยไปสู่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนา

อีกหนึ่งประเด็นปัญหาที่วันนี้คุณชวนพูดถึง

ก็คือปัญหาเรื่องของการไม่ชำระค่าตัวเครื่องบินในการเดินทาง
แต่ใช้สิทธิ์สอสอเดินทางก่อนล่วงหน้า
ทำให้สายการบินต้องมีการทำหนังสือทวงค่าเครื่องบินภายหลัง
ซึ่งอันนี้จะเป็นการกระทบต่อภาพลักษณ์

เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังตัวกันด้วย
อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับสายการบินก็คือ
นี่แหละไปใช้ความเป็นสอสอไปใช้สิทธิ์
สั่งให้สายการบินรอเพราะว่าตัวเองมาสาย
เรื่องนี้คุณชวนบอกว่ามีกัปตันสายการบินเคยมาฟ้องนะ
ว่าสอสอให้รอเพียงคนเดียว

เคยมีสายการบินปิดไปแล้ว
แสดงตัวตนคือไม่มาแสดงตัวตนนะคะ

คุณชวนบอกว่าภารกิจของสอสอนอกจากจะมีเรื่องของการพิจารณากฎหมายสำคัญแล้ว

รัฐบาลชุดนี้เป็นรัฐบาลปริ่มน้ำ
เพราะฉะนั้นสอสอทุกคนต้องมาทำหน้าที่
อย่างพร้อมเพลียงและตรงกัน

เรื่องของการผ่านร่างพรบงบประมาณนะคะ